คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ไปดูภาพเหตุการณ์นี้นะคะ
พูดว่าคนร้ายโหดเยี่ยมก็คงจะไม่ผิดค่ะ
มีคุณลุงอายุหกสิบห้าปีเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่รังสิตนะคะ
เจอคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาประกบตามภาพนี้เลยแล้วก็มาปาดหน้า นี่มาดักหน้าเล
แล้วก็เหมือนกับว่าคุยอะไรกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ครับ
นายประกอบคือคุณลุงที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ผู้ก่อเหตุตามลูกศรสีแดง เขาก็เหมือนกับชี้อะไรกันว่า
คุยกันสักพักใช่ค่ะคุณภาคภูมิ อย่าง
แต่สักพักหนึ่งนี่คนร้ายลงจากรถแล้วใส่เลยทำร้ายร่างกายทั้งต่อยทั้งเตะทั้งกระทืบ
ลากลงมาจากรถจนรถล้มกระทืบคุณลุงเนี่ยนะคะ
จนเหมือนลุงสลบแน่นิ่งไปแล้วแต่คนร้ายยังไม่หยุดทำร้ายนะคะ
ดูสิคะแล้วเตะเหมือนกับพยายามตั้งใจเตะไปที่จุดสำคัญของคุณลุงประกอบ
เตะเข้าหัว เตะย้ำย้ำซ้ำๆอยู่แบบนั้นนะคะ ครับ
คุณลุงประกอบเสียชีวิตเลยนะคะนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น นี่นี่ลากไปอีกนี้ยังไม่หยุดเลยเนี่ย
คนร้ายเนี่ยพอทำร้ายลุงประกอบจนเขาเสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยวดูตามภาพก็คือขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีไปเลย
ทิ้งลุงประกอบไว้นี่ค่ะ โอ้มันทำร้ายกันได้ง่ายอย่างนี้เลยเนี่ย
ลุงประกอบแก้วล้วนอายุหกสิบห้านะคะนี่ค่ะตามภาพนี้เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
กลางถนนซอยวัดประยูนหนึ่งอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
แถวนั้นจะมีอพาร์ทเมนต์อยู่นะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพคูคศแพทย์ก็ไปตรวจสอบไปชนะสูตรศพในเบื้องต้น
สภาพศพคือหัวแตกหน้าเนี่ยบวมปูดนะคะโหนกแก้มขวานี่เละเลยนะคะ
หน้าอกมีรอยยุบและแผลถลอกตามตัวเต็มไปหมดเลย
ใกล้กันก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็รถล้มอยู่นะคะ ก็มีแว่นกันแดดมีทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ยอยู่ที่รถ
ลูกสาวของนายประกอบมาดูศพค่ะ เห็นศพปุ๊บโอ้โหคุณผู้ชม
ลูกสาวร้องไห้แทบขาดใจภรรยาก็เช่นกันร้องจนซุดลงไปเลยแล้วนั่งข้างศพแบบนี้
ลูกสาวคือจับมือที่ศพพ่อนะคะจับไว้ตลอด แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วเกินไป
ภรรยาของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางบุญเหมรัฐฮิรันหรือตุ๊กนะคะอายุห้าสิบเก้า
ก็บอกว่าสามีเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแถวแถวรังสิต
วินเบอร์สิบเอ็ดอยู่ซอยนี้มาเป็นสิบปีค่ะ ก่อนเกิดเหตุก็คือสามีกลับบ้านมานั่งดูทีวี เล่นกับหลาน
ก็คือพอทำงานเสร็จขี่วินเสร็จนะคะก็กลับมานั่งดูทีวีเล่นกับหลาน
สามีบอกภรรยาว่าเดี๋ยวออกไปซื้อข้าวหน่อย เดี๋ยวมานะ อย่าเพิ่งเทแกงทิ้งนะ
มีแกงเหลืออยู่ในถ้วยสามีจะออกไปซื้อข้าวมากินกับแกงที่เหลืออยู่ในถ้วย
ออกไปแค่สิบห้านาทีคุณผู้ชมคนโทรไปบอกว่าสามีถูกทำร้ายตายอยู่ในซอยนะ
นี่ค่ะ ภรรยาก็รีบไปดู หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สีดำแดงใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
ใส่เสื้อคล้ายกับเสื้อยีนนะคะแขนยาวกางเกงยีนขายาวใส่รองเท้าผ้าใบ
คือเห็นเลยว่าคนร้ายเนี่ยนะคะขี่รถตามผู้ตายมาจากท้ายซอยเลยนะคะ
แล้วมาประกบแล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้ลักษณะเหมือนเถียงกันแล้วเนี่ย
แล้วก็ตามที่เห็นในคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ทำร้ายร่างกายทั้งเตะทั้งต่อยทั้งลากลงมากระทืบ
จนตายอยู่ตรงนั้นตามภาพนี้
วันนี้ค่ะเราให้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะคะที่จุดเกิดเหตุนะคะก็มีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนั้น
ในซอยเนี่ยถนนไม่กว้างเท่าไหร่แต่รถก็สวนทางกันได้อะค่ะ
แต่ถ้ามีรถจอดก็จะเข้าออกลำบากหน่อยนี่นะคะมีกล้องอยู่
ครับ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าได้ยินเสียงรถล้ม
แล้วก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายได้ยินเสียงเหมือนตะโกนด่ากันนะคะ
เขาก็ชะโงกออกไปดูเห็นลุงประกอบถูกคนร้ายทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระชากทั้งลากลุง
แล้วก็หัวลุงอะฟาดกับพื้นคนร้ายกระทืบซ้ำแล้วเหมือนกับเน้นไปที่หัว
คนร้ายขี่รถหนีไปเลยคนในพื้นที่เขาบอกเขาก็รีบออกมาดูนะคะ
วินาทีแรกที่คนร้ายหนีไปแล้วก็เจอลุงประกอบนอนค้างอยู่ตรงพื้นอะนะ
คือเหมือนกับช็อกนะคะครับตาค้างหายใจแบบโรยรินอะยังไม่เสียชีวิตนะตอนที่เธอเห็นอะ
แต่เหมือนกับช้ำในเพราะว่าเลือดออกปากออกจมูกออกหูเต็มไปหมดเลยอะค่ะชาวบ้านในพื้นที่ที่เห็นน่ะ
แกล้มแล้วโดนกระชากกระชากคอเสื้อเพราะตอนที่เจอเสื้อแกถลกขึ้นถลกขึ้นมาตรงถึงประมาณหน้าอกอะ
อ่าเขาบอกว่าก็เนี่ยมันลากมันลากแกแล้วก็ไปเตะอีกสองทีแล้วก็สตาร์ทรถไปเลย
แต่พอดีพี่เขามัวแต่รีบโทรแจ้งตำรวจก็เลยไม่ได้ดูลืมดูทะเบียนนะคะก็เลยดูไม่ทัน
แล้วก็พอมาเจอก็ลุงแกนอนแล้วนอนแบบหมดสภาพอะค่ะเหมือนโดนทำร้ายเรียบร้อยแล้ว
บางทีเรื่องเรื่องขับรถปาดหน้ากันเหรอมันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอแล้วแถวเนี้ยมันก็โอ้โห
คนก็ไอ้นี่นะ มันคิดเรียกอะไรแต่ก็ทำ
ลุงประกอบแก้วล้วนคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เราคุยกับลูกสาวของลุงประกอบนะครับชื่อว่านางสาวสุปรานีอายุยี่สิบสี่ปีนะฮะ
ลูกสาวของลุงประกอบนะครับ ลูกสาวยืนยันว่าพ่อไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับ
หากพ่อขี่รถไปตัดหน้าหรือว่าทำให้เขาไม่พอใจเนี่ย
มันก็ไม่น่าจะต้องทำกันถึงตายแบบนี้
แล้วก่อนเกิดเหตุลูกสาวบอกว่าฝันเห็นศพถูกคลุมผ้าอยู่กลางถนนนะ
มาก็ไม่คิดว่าเออว่ามันจะเป็นใครคนในครอบครัวอะไรยังไง
เอ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงและคนคนนั้นคือพ่อของเธอ
บอกว่าเสียใจมากครับ ที่ต้องเสียพ่อไปแบบกระทันหันไม่ทันได้บอกลาอะไรกันเลย
วันนี้ก็ไปช่วยตำรวจไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีนะฮะ
ซึ่งที่ขี่ออกไปเนี่ยในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยที่ทำร้ายพ่อเสร็จเนี่ย
ลูกสาวบอกว่าก็คือจุดที่ไปทางปากซอยนะ
ตอนนี้ต้องการตามตัวคนร้ายให้เจอต้องการให้ตำรวจเอาผิดให้ได้
ถ้าเจอตัวคนร้ายเธอบอกว่าเธออยากจะไปถามว่าพ่อเธอทำอะไรให้ทำไมมาทำกับพ่อเธอขนาดนี้
เวรกรรมตามให้ทันในเร็ววันที่สุด
ใช่ มันเกินไปอะค่ะ มันไม่น่าทำแบบว่าเขาก็แก่แล้วเนอะ
ถ้าทำแบบว่าถ้ามึงแบบว่าหมั่นไส้ที่เขาปาดหน้าหรือว่าที่ไม่พอใจอย่างนี้
มึงทีสองทีมันก็น่าจะพอแล้วมั้งอันนี้คือแบบกระทืบเขาใช่เขาต้องตายตายคาที่

วันนี้เราไปที่วินจักรยานยนต์รับจ้างที่ลุงประกอบขี่อยู่นะฮะ
วินที่ลุงประกอบขี่อยู่เนี่ย
ชื่อว่าวินรังสิตฮับ

นี่วินที่ลุงประกอบขี่จักรยานยนต์อยู่นะครับ

เพื่อนเพื่อนในวินเนี่ยบอกว่าลุงประกอบเนี่ย

ขี่ที่วินเนี่ยแกสวมเสื้อวินเบอร์สิบเอ็ด

ยืนยันว่าลุงประกอบไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหากับใคร
นี่ฮะเสื้อวินเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
วินนี้มีแต่คนรักแกเพราะว่าแกเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง ค่ะ
เมื่อเช้าหลังจากทราบข่าวเนี่ยทุกคนตกใจมาก
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีคนมากระทืบแกจนตาย
เพราะว่าแกไม่ใช่คนที่ขี่รถเร็ว
ไม่เคยไปขี่รถปาดหน้าคนอื่นไปมา
แล้วเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด
ก่อนหน้านี้ยังคุยกันอยู่ในวินว่า
หรือว่าแกจะมีเรื่องกับคนที่ไปดูมวยในตลาดสี่มุมมาด้วยกันหรือเปล่า
แต่พอตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็ไม่ใช่นะ
เพราะว่าแกไปไหนก็มีแต่คนรักนะครับ
ก็เลยคิดว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยอาจจะเป็นพวกคนเมาก็เป็นได้นะ
หรือไม่ก็พวกแบบเสียสติอะไรอย่างนี้
คลั่งอะไรหรือเปล่าถึงทำร้ายแกจนตาย
ก็ความตกใจใช่ครับแต่เขาก็ว่าไม่น่าจะใช่
มันน่าจะเป็นคนข้างนอกมากกว่าครับ

ก็คุยตลกตะแรงกันนี่แหละครับ

ไม่ค่อยมีมาก็จะมาขับวินประมาณสิบโมง
ไปรับหลานบ่ายสามโมงก็เข้าบ้านเลย
แกจะ แกชอบเล่นมวยแกชอบดูมวย
เราก็ได้รับแจ้งจากทางภรรยาของลุงประกอบนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วนะฮะ

ตำรวจเนี่ยไปไล่สืบจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างนะครับ
เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งก่อนเกิดเหตุไปดื่มเหล้าที่ร้านนะฮะแถว
แถวนั้นนะครับ แล้วก็มีการขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย ตามตามกันไป
จนไปทันกันแถวตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วอยู่ดีก็ไปดักหน้าลุงประกอบ แล้วก็ทำร้ายเลยนะครับ
ภรรยาบอกว่าก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรนะครับ
ตำรวจบอกว่าเนี่ยภาพมันก็เป็นลักษณะแบบเนี้ยนะ
ซึ่งวัยรุ่นคนนี้เนี่ยก็ไม่รู้จักมาก่อนด้วย
เชื่อว่าคงจะเมานั่นแหละเมาออกมาจากร้านแล้วก็อารมณ์เสียอารมณ์ร้อนอะไรหรือเปล่า
ขี่จักรยานยนต์มาอาจจะมาเจอจักรยานยนต์ของลุงประกอบ

ตอนนี้ที่แน่นอนก็คือครอบครัวต้องขาดเสาหลักของครอบครัวไป
และที่เสียใจที่สุดก็คือสามีต้องมาจากไป ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้กินข้าว นะ ที่จะไปซื้อเอามากิน
ใช่แกบอกจะออกไปซื้อข้าวเก็บแกงไว้นะแกงที่เหลือจะกลับมากินข้าว
ภรรยาบอก สามียังไม่ได้กลับมากินเลยนะฮะต้องมาเสียชีวิตซะก่อน
ฉันกับลูกก็วิ่งไป ก็เจอแกนอนหลากลางถนนแล้วตาค้างแล้วอะ
คือตำรวจตรงนั้นเขาก็บอกว่าเขาช่วยไม่ได้แล้ว
ไปแล้วโดนกามโดนเตะตรงนี้โดนเตะซี่โค้ง

ฉันก็สงสัยว่ามันทำทำไมทำไปเพื่ออะไร

ทำไมเขาถึงทำถึงตาย

อันนี้คุณลากมากระทืบ

ก็ได้มีการรับศพแล้วนะคะ
แล้วก็บำเพ็ญกุศลที่วัดประยูนธรรมารามจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อช่วงเย็นมีพิธีรดน้ำศพค่ะ
ภรรยากับลูกสาวก็นำชุดวินรถจักรยานยนต์
และเสื้อผ้าที่ลุงประกอบชอบนะคะแล้วก็ใส่บ่อยเนี่ยค่ะ
เสื้อกั๊กวินของคุณลุงวินเบอร์สิบเอ็ดนะคะ
คือใส่ทุกวันนี่ค่ะบรรยากาศเศร้าค่ะ
ลูกสาวกับภรรยาเนี่ยนะร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
คือเนี่ยจับมือจับเท้า เป็นภาพที่สลดใจนะคะ
ตำรวจสพคูคศบอกแบบนี้ค่ะรู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะคนร้ายมาคนเดียว
ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวแล้วมาเจอลุงประกอบ
ไม่รู้ว่าไปเจอแล้วมันมีเหตุซึ่งหน้าอะไรแต่ตำรวจบอกว่ามันคงเป็นเหตุซึ่งหน้าจังหวะนั้น
แล้วคนร้ายเมาด้วยใช่ไหมคะครับทีนี้แหละทำร้ายลุงประกอบ
เตะทั้งต่อยทั้งกระทืบซ้ำตำรวจบอกว่า ขอเวลาแป๊บเดียว
รู้แล้วเป็นใครจะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
โอ้โหคือยังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรแต่ที่แน่รู้แค่ว่าเมา
แล้วก็ไปเจอกับลุงประกอบแล้วมีเหตุซึ่งหน้าอะไรกันสักอย่าง
แล้วก็ถึงขั้นฆ่าเขาตายแบบเนี้ย ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่เห็นภาพเหตุการณ์
ก็คงมีคำถามเหมือนกับลูกสาวแล้วก็ภรรยาของลุงประกอบอะ ค่ะ
คืออยากจะถามเหลือเกินว่าเฮ้ยคุณไปทำอย่างนี้คุณทำกับเขาขนาดนี้ทำไม
คุณลุงอายุก็เยอะแล้วแล้วตัวเล็กนะคะคุณลุงผอมด้วย
ตัวเล็กนิดเดียว อืม คือลุงไม่ได้สู้เลยนะฮะ
คือถูกเตะต่อยกระทืบจนน่วมแบบไม่ไม่ได้สู้อะไรเลยฮะ
ไม่ได้ปัดป้องป้องกันตัวเองอะไรเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวรอนะฮะ
ได้ตัวเมื่อไหร่คงจะรู้กันนะท่านผู้ชมครับ